นางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับบอกว่าเพื่อไทยต้องแลนด์สไลด์
ขณะที่พักเก้าไกลก็มั่นใจว่าจะได้คะแนนเสียงนะครับ
บอกกรุงเทพอยากจะกวาดให้หมดเลยส่วนพรรคไทยสร้างไทยประกาศเลยว่า
พรรคของคุณหญิงสุดารัตน์นี่แหละจะไม่พาประเทศไปสู่วิกฤตอีกครับ
เริ่มกันที่นางสาวแพทองธารชินวัตรประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วม
และนวัตกรรมพรรคเพื่อไทยแล้วก็เธอยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยด้วยนะครับ
บอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจสสกมซึ่งมีความพร้อมมาก
ถือเป็นครั้งแรกที่เธอได้มาติดตามการสมัครสอสอในบรรยากาศจริง
ตื่นเต้นแทนผู้สมัครสอสอเพื่อไทยทุกคน
แล้วก็คาดหวังว่าก ทมนั้นพรรคเพื่อไทยจะได้มากที่สุดครับ
ชาวบ้านก็จะรักชาวบ้านก็จะตอบรับดี
นั้นเนี่ยคิดว่าเรามีลุ้นค่ะมีลุ้นก็มีกำลังใจที่ดี
ไปดูนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกล
แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีด้วยบอก
ว่า เต็มที่ในการลงพื้นที่พบปะประชาชนเพื่อสู้ศึกเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับ
การทำงานของสกของพรรคก็ผลงานพิสูจน์เป็นที่ประจักษ์ต่อประชาชนแล้ว
ว่าสามารถแก้ปัญหาต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคม
หรือว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมจากสิ่งที่ประชาชนไม่เคยเห็นผลงาน
ก็ได้เห็นคุณพิธาว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งเขาจะรักษาสสในเขตเดิม
แล้วก็เพิ่มเติมสอสอในเขตใหม่อย่างไรก็ตาม
กังวลเรื่องการแยกเขตนะฮะของกกตที่จะทำให้ผู้สมัครเนี่ย
ต้องลุยหาเสียงในพื้นที่แต่ไม่กังวลนะครับ
ต่อการทำงานของสสแบบแบ่งเขตของพรรคก้าวไกลครับ
ของเราเนี่ยพื้นที่ดีสภาเด่น พื้นที่เนี่ย
ที่เราเคยชนะมาเนี่ยเราสามารถแก้ไขปัญหา

หรือคนที่ไม่ได้เป็นสสกทมเวลาอภิปรายเรื่องต่าง
ผักกฎหมายต่างๆเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ในกทมทั้งสิ้น
มั่นใจว่าถึงแม้ว่าการเขียนเขตหนึ่งเดือน สองเดือนครับ
ก่อนการเลือกตั้งอาจจะทำให้พี่น้องประชาชนสับสน
แต่พวกเราไม่สับสน พวกเราชัดเจน พวกเราตอบโจทย์อืม ครับ
พวกเรามั่นใจว่าสามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่ได้อย่างแน่นอน

ด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับ
หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยระบุว่าก็ส่งผู้สมัคร สามสิบสาม เขตครบเหมือนกัน
ยืนยันว่ามาเพื่อสร้างชัยชนะให้กับคนไทย

เป็นสงครามการเมืองของสองขั้วที่เป็นปัญหา
จึงชวนประชาชนให้เดินออกจากสงครามสองขั้วนี้

ก็จะนะครับจบการเลือกตั้ง
ก็จะเข้าสู่สงครามการเมืองรอบใหม่กันอีก
ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยประกาศแล้วว่า
จะไม่พาประเทศเข้าสู่วิกฤตอีกครับ

ก็มีการมาให้กำลังใจบรรดาลูกพักด้วยนะคะ